คุณผู้ชมแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าเออสร้างความปวดหัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าสองพี่น้องกู้ภัยใจพระพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย
แล้วก็มีการไลฟ์เป็นคลิปนี้
คือมีการไลฟ์สดตอนที่ทีมงานอยู่ที่วัดด้วย

จ้า ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่นะครับนี่นะครับ วันนี้นะครับ
มี เอ่อ

แล้วก็จะมาสักการบูชากราบไหว้
อันนี้คือ น้องทัพทิมนะครับ น้องทัพทิมนะครับ และนี่ก็คือคุณ เอก พันธ์นะครับ เอกพันธ์ เอกบินครับ
นะครับ โอเค อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่วัดนะฮะ นี่ครับ เกี่ยวอะไรกับไอ้ไข่ เพื่อจะเอาไอ้ไข่ของแท้วัดเจดีย์นะครับ
ไปเขาเรียกว่าไปวางไว้ที่วัดที่วัดดอนใหญ่ เอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนที่ศรัทธาไอ้ไข่เนี่ยมากราบไหว้ของจริงจากวัดไอ้ไข่
คุณ ผู้ชมคือใน ไลฟ์เนี่ยก็ชี้แจงชัดนะพี่ท็อปพี่ไทยเขาก็บอกเจตนารมณ์ว่าการ ที่เขาเดินทางมากราบไหว้สักการะไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชในวันนี้เนี่ยนะ อืม ค่ะ อืม
เพื่อจะขอบารมี รวมถึงว่าจะมาบูชารูปปั้นไอ้ไข่ของแท้จากวัดเจดีไปตั้งเอาไว้ที่วัดดอนใหญ่ที่ลำลูกกาคลองแปดจังหวัดปทุมธานีนี่แหละค่ะ
แต่ที่มันกลายเป็นประเด็นก็คือจากการโพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าสหริ อันนี้ค่ะ อันนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่า สิบสาม กันยายน บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้ปรากฏกายในวัดเจดีย์เพื่อต้องการภาพใช้แอบอ้างในการสร้างไอ้ไข่
โอ้โ ห ทำให้เจ้า หน้าที่ต้องถูกพักงานทันทีสิบหกคน บุญหรือบาปถามใจคุณดู ใน ฐานะที่คุณคือต้นเหตุในปัญหาบินเอกพันธ์จะช่วยเหลือครอบครัวเขายังไง โอ้ โห
โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพอเป็นกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลปุ๊บนะคะพี่ท็อปค่ะไม่รอช้าเลยค่ะ
รีบอัดคลิปชี้แจงทันทีว่าเขาบอกเขารู้สึกเสียใจและไม่สบายใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ยืนยันว่า ไม่ได้ จะไปสร้าง วัตถุ มงคล ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านเจ้าวาด สั่งให้เจ้าหน้าที่สองคน
แล้วก็จะรีบไปพบเจ้าอาวาสวัดเจดี
และรับผิดชอบทีมงานทุกคนที่โดนพักงานในวันพรุ่งนี้ด้วยเลยค่ะ

มาทำอันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่จะมาพูดกับผมแบบนี้ทุกคนล้นหลามกราบไหว้ไข่ก็เพียงแต่มาขอบารมี
ไม่มีวัตถุประสงค์จะทำให้ไข่เอาไปจำหน่ายหรือให้ทุกคนมามาสั่งใบจองอันนี้ไม่ใช่ มัน
ผิดวัตถุประสงค์ผมผมไม่ใช่อย่างนั้นผมต้องต้องกราบขอโทษ เจ้าหน้าที่สิบหกคนนั้นด้วย
ไม่เป็นไรครับวันที่สิบเจ็ดนี้ผมจะลงไปนะครับที่วัดเจดี
ผมจะไปรับผิดชอบกับคนทั้ง สิบหก คนเหล่านี้ที่โดนพักงานนะครับ
เนี่ยค่ะพี่ท็อปก็อัดคลิปมาชี้แจงว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ
กันยายน จะเดิน ทางไปรับผิดชอบที่ นครศรีธรรมราชเลยไปถึงวัดเลยไป แต่เช้า เลย อืม
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราก็พยายามติดต่อไปหาพี่ท็อปอีกครั้งนะคะ
แต่ว่าได้รับแจ้งจากคนสนิทบอกว่าวันนี้พี่ท็อปขอพักนะ
แล้วเดี๋ยวจะเปิดใจในวันพรุ่งนี้ตอนที่ไปถึงวัดเจดีเลยค่ะ
เราก็เลยตามต่อไปยังพี่ไทยเอกพันธ์
พี่ไทยเล่าเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ตอนแรกนะคะแจ้งความจำนงจะขอเข้าพบท่านเจ้าอาวาสวัดเจดี
เนื่องจากว่าต้องการถ่ายรูปรับมอบจากท่านเจ้าอาวาสเลยค่ะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ว่างท่านติดกิจนิมนต์นะ
ทั้งคู่ก็เลยรอรอจนถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็น
แต่ว่าต้องรีบกลับไปขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็ไปไลฟ์เอาไว้เท่านั้นก่อน
พอตอนจะกลับเจ้าอาวาสก็ให้คนโทรมาบอกว่า
ให้ลบไลฟ์ออกไปก่อนถึงจะยอมเปิดประตูให้ออกจากวัด แต่สุดท้ายทุกคนก็ได้ออกจากวัดไปนะคะ รปภหรือว่าคนที่ดูแลวัด
ประตูไม่ให้ออก อ้าวเราก็งง คนวิ่งหน้าตาตื่นมาเจ้าวาดขอพบเราก็วิ่งจากรถดิเพราะจะไปเครื่องขึ้นกันเราก็วิ่งแล้วฝนมันตกด้วยเราก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปที่กุฏิที่จะไปหาท่านแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งถือวอลมาอ๋ออะไรนะนู่นนี่อ๋อไม่ต้องไม่ต้องมาละไม่ต้องไม่ต้องเข้าละท่านบอกว่าให้ลบคลิปงั้นบอกเจ้าอาวาสด้วยนะว่า
เดี๋ยวผมจะบอกพี่บินให้แต่ไม่รู้พี่บินเขาจะลบหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของเขา นะคะก็ต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะพี่ท็อปพี่ไทยก็จะบินไปหาเจ้าอาวาสที่นครศรีธรรมราชเลย